ความดีคือปฏิบัติอะไรที่สุจริตไม่คดโกง
ปฏิบัติอะไรที่ไม่มีความโลภไม่มีความโกรธ ก็เป็นความดี
คำว่าไม่มีความโลภไม่มีความหลง นี่ก็ไม่ได้หมายความว่าไม่ทำมาหากินอย่างสุจริต
การทำมาหากินตามหน้าที่เมื่อเกิดขึ้นมาก็ต้องทำมาหากินเลี้ยงชีพ
พอมีครอบครัวก็ต้องเลี้ยงดูให้ดีให้อยู่ไม่เป็นภาระต่อสังคม
เป็นความดีแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเป็นความโลภ
ความต้องการในสิ่งที่จำเป็นก็ต้องปฏิบัติต้องทำมาหาเลี้ยงชีพให้เหมาะสม
แต่ทำอย่างสุจริตคือไม่ไปโกงไม่ไปเอาเปรียบเขาอย่างผิดกฎหมายและผิดศิลธรรมอันนี้ก็เป็นความดี
พระราชดำรัสพระราชทานแก่คณะชาวพุทธแขวงห้วยขวางเขตพญาไทกรุงเทพ
ณ พระตำหนักจิตรลดารโหฐาน วันพุธที่ เจ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพัน